จำรัฐกันหน่อยลุงจำรัฐท่านมีอาการป่วยทางจิต
แล้วท่านปั่นจักรยานออกจากบ้านหายไปสิบสี่วัน

ช่วยกันทั้งหมู่บ้านเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานยังไงก็หาไม่เจอครับ
บ้านอยู่ที่บ้านแงเหนือนะครับหมู่หนึ่ง
อยู่ที่อำเภองาวที่ลำปาง
ทั้งอศอำเภองาวหน่วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยอำเภองาว
กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านระดมกำลังกันห้าสิบกว่าคน
ไปค้นหาคุณลุงจำรัฐศรีเงินอายุหกสิบสี่ปี
คือลุงจำรัฐเนี่ยนะปั่นจักรยานออกจากบ้านตั้งแต่เช้าวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
จนป่านี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเอ็ดยังไม่กลับบ้านเลยครับ
นายไพโรธเมืองแก้วกำนันตำบลบ้านแหงนะฮะ
บอกว่านายจำรัฐหรือว่าลุงจำรัฐเป็นผู้ป่วยจิตเวท

คือเช้าวันที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกญาติว่าเดี๋ยวจะปั่นจักรยานแป๊บนึงนะ

จนกระทั่งค่ำอ้าวไม่กลับบ้านครับ
หายังไงก็หาไม่เจอครับ
วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่
ระดมกำลังกันตามหาเรื่อย
ทราบว่าเช้าของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
มีชาวบ้านนะซึ่งอยู่ที่บ้านแม่งอน
ห่างจากบ้านของลุงจำรัฐประมาณห้ากิโลเห็น
ลุงจำรัฐปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านไป

แล้วทุกคนก็ไปตรงนั้น

จนไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งชื่อว่าลุงมี

ใกล้กับอ่างเก็บน้ำบอกว่า
ผมเห็นเหมือนกันนะผมเห็นตอน

ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น

เห็นปั่นลงมาเลยก็ไม่ได้เอกใจ
อะไรนี่ก็เป็นชาวบ้านทั่วไปนะครับ

มันเป็นลักษณะคือมันมีแยกเนอะมันก็แลกแยกได้หลายทาง
ซ้ายไปขวาไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ก็ไม่รู้ว่าลุงจำรัฐเนี่ย
พอปั่นขึ้นไปแล้วแกแยกไปทางไหน เออไม่รู้แกจะปั่นขึ้นเขาไปอีกหรือเปล่า เออนั่นสิ
ซ้ายไปขวาก็ยังไม่ทราบเพราะมันมีหลายหมู่บ้านเหลือเกิน
ตอนนี้เนี่ยก็ระดมกำลังกันทั้งอ่างเก็บน้ำทั้งหมู่บ้านที่คาดว่าแกจะไป
ก็ยังไม่มีใครพบเห็นกันเลยก็ต้องยุติการค้นหาไปก่อน
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะออกค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
ใครพบเห็นลุงจำรัฐในพื้นที่ที่งาวที่ลำปางก็สามารถแจ้งนี่ใบหน้า
รูปตามที่ภาพที่ปรากฏที่หน้าจอตอนนี้นะครับ เออ
หรือไม่ลองเอาโดรนบินอะไรบินนะจะได้เห็น

ต้องเป็นห่วงมากนะหายไปนานนะสี่วันค่ะ